ในช่วงนี้ก็ สองถึงสาม วันที่ผ่านมาอากาศหนาวเย็น
ก็ต้องมีแฟชั่นสำหรับลูกดาราทั้งหลายที่แบบว่า
ขนเสื้อกันเหนิงกันหนาวน่ารักเนี่ย
จากในตู้ออกมาใส่ประคมกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียว
ไม่ว่าจะเป็นลูกของคุณพี่

พี่เมเฟื่องจับใส่ชุดสีเทาคล้ายตุ๊กตาด้วยนะ

นี่เห็นไหมเห็นไหมน่ารักมากเป็นตุ๊กตามาก
ที่เป็นสามช็อตนั่นลูกเทพป่ะ

ถ้าไม่ให้ก็ไม่ได้ใช่ไหมน่ารัก

แล้วคุณมัดสามจุกแบบมะลิได้ด้วยเหรอ?

ทำอย่างนี้ตอน นี่ เห็นไหมอะ อ๋อก้มก้มอ๋อเห็น เห็นเห็นเห็น ก้มอยู่ เขาก้มหน้าอยู่แต่เขาจับทำเป็นสามจุกอันนี้ไม่ค่อยเห็นอ่า เออเห็นเห็นเห็นทำได้หัวกลม
จะทำเป็นสามจุกเหมือนมะลิ แต่ทำออกมาแล้วน่าเกลียดน่าเกลียด น่ารัก น่ารัก คุณอะชอบพูดจนดิฉันน่ะวาดภาพว่ามายูตลก

ของคุณพลอยนะคะคุณแม่ก็จับแต่งตัวแบบว่าไดโนเสาร์อะ
จริงทำเป็นแบบใส่ชุดไดโนเสาร์นะเดี๋ยวลองดูภา
น้องภูมาก็ยิ้มร่าเริงแบบสุดเลยเขาบอกอย่างนั้นนะคะ ไหนอะ
นี่เดี๋ยวต้องพูดถึงนะเนี่ยเรื่องนี้นะ ได้เดี๋ยวค่อยมาพูดอีกทีนึงนะ
อันนี้ยังไม่หนาว จริง ๆ มีหลายคนนะ มีน้องฮันเตอร์ ฮิวโก้ นี่ไงนี่ไงนี่ไง อันนี้เป็นไดโนเสาร์
นี่ไดโนเสาร์เนี่ยน้องภูมาเห็นไหมใช่เขาก็มี
น่าบุ๊กลินอะไรอย่างนี้โอ้ทุกคนจับมาแต่ง
พี่นานาเขาใส่เสื้อผ้าเต็มที่อยู่แล้วนะคะแล้วตอนนี้แบบว่า
นี่ดูสิชุดกันหนาวน่ารักมากเลยมีหน้าบุ๊กเลน น้องโปรดอย่างนี้น้องโปรด

ต้องมีเสื้อตัวในตัวนอก แหมหนาวสักเดือนได้ไหม
จะได้เห็นแฟชั่นน่ารักแบบนี้เนาะ